จากธนาคารกรุงเทพ รักเขา

ยืนฟังอยู่ร้องตามไปด้วย ในส่วนตัวผมนะไม่ผิดเลย ค่ะ
นอกจากไม่ผิดเลยเพลงนี้ถือว่า
เป็นเพลงที่คุณบังเอิญร้องได้ไพร้อที่สุด

คว้าเงินสี่หมื่นบาทมาให้ได้

กับตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัว

ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยเหลืออยู่
หมื่นบาทคุณบังเอิญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

ร้อง ได้

ได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เอามาเลย แม่ ทำได้ หรอ มีนม กิน แล้วลูกมีนมกินแล้ว แหม
อืม

ขึ้นมาทุกรอบไม่เคยชวนแต่ก็วิ่งขึ้นมาเองทุกรอบ นะ รักจริงๆรักจริงๆมากอดที นึงมากอดที นึง เออ โอ้ ย โอ๊ย รักเมียจริงๆ จำได้แล้วเนี่ย สี่หมื่นนี่มีคุณค่ากับครอบครัว

รู้ว่าเขาหลอกนะฮะ
ตอนนี้คุณบังเอิญเหลืออีกแค่เพลงเดียวนะครับ

มีแล้วนะคะค่านมลูกนะคะสี่หมื่น

แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้ไร้ค่าหรอกพี่บังเอิญ

ก็ยังหาสตังค์ได้จากตรงนี้
มันเป็นเงินก้อนที่ภูมิใจนะ

ยังมีสามีที่รักพี่ได้ขนาดนี้

เจอกันที่ไหนอุบลกับเมืองกาลเนี่ย
เข้าทำงานร้องเพลงแล้วหนูไป
เพื่อนแบบเงินออกแล้วแชร์กันไปกินร้านอาหาร

ตอนนี้เขาเป็นอาจารย์นักตีด้วย

เปิดเพลงให้นักร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ใครเป็นคนเริ่มจีบกันก่อนฮะ

เสียพวงมาลัยไปกี่พวง

ยังไม่เห็นที่ว่าเต็มที่ว่าหันวิธี
โอ้โหพุงลำนะกูคิดผิดแล้ว

โผล่มาแค่นี้ โผล่มาแค่นี้ คุณป๋า

ไม่แค่นี้คาเฟ่เสมอกันปริม
อาจารย์นักดนตรีนี่เห็นคิ้วนี่โงเห้งนี่แค่ตรงนี้

โอ้โหพอลุกขึ้นมาหลามเลยฮะหลามเลย

เสียพวงมาลัยไปกี่พวงนะฮะ โอ้โห สองพัน

ริง ก็ ใจปั้มเหมือนกันนะเนี่ย
เขาร้องเพลงเพราะมากหรือว่าเขายังไง

ร้องเพลงด้วยร้องเพลงเพราะถูกใจ
เขาร้องเพลงอะไรอะไร

ต้องลองแล้วล่ะ

ตอนนี้มาสายคุณไม้เลยนะฮะ

ตึงดึงตึง ตึงดึงดึงตึงตึงตึง
เป็นแฟนคนจนต้อง

น้อง นี้ไม่

ทอง มาครอง
ความลำบาก ในแต่ละวัน ที่นี้ต้องทำงานหนัก เมื่อไม่มี

เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้ทั้งคู่รู้จักกันคิดไหมว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงชีวิต
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อะไรที่ทำให้ ตกลงใจคบกันต่อหลังจากวันนั้นนะที่แขวนพวงมาลัยไปแล้ว
ตอนนั้นหนูก็สวย เขาจิตใจดีเขาพูดจาเพราะ
เพราะแล้วก็ take care ดีเวลาเราที่ว่าแชร์กันไปที่ที่หนูเสียสองพันเขาบริการดีทุกอย่าง

นานไหมครับกว่าจะตกลงตรงใจอยู่ด้วยกัน จากวันแรกที่เจอ

ตั้งแต่ยังไม่แยกไปอยู่ด้วยกันจากกาญจนบุรีเนี่ยบอกนอนกอดกันทุกวัน

แล้วอย่างนี้ไม่ได้นอนกอดกันตั้งแต่ย้ายไปอยู่กาญจนบุรีแล้วไม่คิดถึงสามีเหรอฮะพี่บังเอิญ
คิดถึงคิดถึงมากเลยแต่ว่าเราไม่มีเงินที่ว่าจะเดินทางมา
คิดถึงก็ใช้โทรศัพท์คุยกันแม่เป็นไงมั้งพ่อเป็นไงมั้งก็ถามเออแล้วลูกเป็นไงไปโรงเรียนทุกวันไหมหนูก็จะถามอย่างนี้
ทีนี้เวลามากันแต่ละทีก็คือไปเจอกันที่โรงพยาบาลเอาเวลาไหนไปกอดกันนะที่โรงพยาบาล
ก็นั่งเก้าอี้เนี่ยแล้วก็ แค่นี้
พี่อ่อนศรีรักอะไรในตัวภรรยา
รักเขาครับอยู่อยู่ด้วยกันคือมีความเข้าใจ ความเข้าใจกันนะครับ ต่างคนต่างเข้าใจกันครับ
เนี่ยความรักนะเวลาคุยถึงอดีตที่มันหอมหวานมันยังไงมันก็ยังหอมหวานอยู่ดีถึงตอนนี้จะลำบากลำบน อดทน ยากจน
ร่างกายจะผูจะพังไปแต่พอคุยย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยที่เราเริ่มรักเริ่มหอมหวานเริ่มกอดรัดฟัดเบี่ยงกัน
มันก็ยังยังคึกคักไม่ได้คึกคักเฉพาะคู่รักมันพลอยส่งความคึกคักมาถึงพวกเราไปด้วย
มันสวยงามถึงอยากให้ทั้งคู่หายจากโรคที่เป็นอยู่แล้วก็ประคับประคองคู่รักแล้วก็ไปด้วยกัน
ตรงนี้ เรียกว่ามาถึงโค้งสุดท้ายกับการตั้งเป้าไว้กับเงินหกหมื่นตั้งแต่แรกที่อยากจะได้จากรายการของเรา
ตอนนี้มีละสี่หมื่น อีกเพลงหนึ่งจะได้ตามเป้าคือหกหมื่นบาทแล้วก็เหลือหนึ่งตัวช่วยหวังเหลือเกินทั้งเป๊กและคุณป๋าหวังใจมากว่าพี่บังเอิญจะทำได้ตามเป้า ต้องฟังอินโทรเพลงนี้ก่อนว่าฟังแล้วจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวค่อยมา
คิดแผนการกันแล้วมาถึงเพลงนี้นะครับเพลงที่ผู้แข่งขันของเราคุณบังเอิญนะครับตั้งเป้าเอาไว้นะครับบอกเราว่าต้องการ หกหมื่น บาทถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สี่ มาครับ
เป็นไงคะพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ร้องได้หรือร้องไม่ได้ ร้องได้ถูกหมดทุกคำร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ? ร้องได้จ้ะ จ้ะ

เพลงนี้ร้องถูกหมดทุกคำ

เพลงหน้าฟังอินโทรพร้อมตัวช่วย

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ค่ะ
ช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

น้องเบ้นจ้ะ เบ้นจ๋า เบ้นจ๋า เบ้นเบ้นเบ้น
จ๋า เบ้นรักแม่ไหมคะ?

กล้ามเนื้อมันแข็งตัวนะ

ชื่นใจนะ เขารักของเขาอะงั้น ชื่นใจ

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

ดำเนาพ

ติธรรมกันดีเหลือเลย กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร
เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม ถ้าถึงได้ทำเหมือนคนละคน
ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยฝากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตอมใจตาย
ก้นกระทะยังไม่ทันดำ เธอก็เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หา
นี่หรือคือลิ้นผู้ชาย พูดดีก็ตอนหวังได้ พูดลายเมื่อตอนหวังทิ้ง
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริง
ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง
ก็ฉันสักทีก่อนลา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต